ที่ปากซอยชัยพฤกษ์สิบสองย่านตลิ่งชัน
ผู้ก่อเหตุชื่อว่าในแบงค์อายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
ใช้มีดแทงในพัฒน์อายุสามสิบเก้าปี

แบงค์คนก่อเหตุจริงแล้วเป็นเพื่อนสนิทของน้องชายผู้ตายด้วยนะคะ
คาดว่าน่าจะโกรธแค้นมานาน

อาจจะโกรธแค้นกันแล้วก็หาจังหวะมาลงมือ

ไม่ต้องแจ้งตำรวจไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปมอบตัว

ค่ะน้องสาวของผู้ตายลูกสาวของผู้ตาย

เหตุการณ์มันอุกอาจนะข้อหานัก

ก็เลยมาโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องราวเหล่านี้นะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยชายพฤกษ์สิบสองค่ะ
เราส่งคุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ยังเห็นคราบเลือดติดอยู่เลยคุณผู้ชมบนพื้นถนน
เหตุการณ์ก็คือนายนิพัฒน์วุฒิจารุนาคหรือพัฒน์อายุสามสิบเก้าปี
ถูกนายบุญเสริมสุวรรณบุญทวีหรือแบงค์อายุยี่สิบเก้าปี
ใช้มีดแทงจนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
จริงแล้วทั้งคู่รู้จักกันค่ะเพราะว่าในแบงค์คนก่อเหตุ
เป็นเพื่อนสนิทกับน้องชายของในพัฒน์ผู้เสียชีวิต
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไรแต่คาดว่าอาจจะเป็นเรื่องของการบาดหมางกันมาก่อน
เพราะว่าผู้ตายเคยไปแจ้งความให้ตำรวจจับผู้ก่อเหตุในคดียาเสพติดก่อนหน้านี้
แต่ว่าหลังก่อเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ไปมอบตัวนะคะในแบงค์เนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจสอนอตลิ่งชัน
จากการสอบถามข้อมูลของชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์ตอนที่ทั้งคู่ทะเลาะกันนะคะ
เพราะว่าเสียงค่อนข้างเงียบ วันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้คนในซอยไปร่วมพิธีที่ท้องสนามหลวง
วันคล้ายวันสวรรคตในหลวงราชการที่เก้าคนในซอยก็เลยไม่ค่อยอยู่ค่อนข้างเงียบอะนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยบอกว่าคนก่อเหตุในแบงค์เนี่ยก็เป็นคนแถวนี้แหละ
เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วแต่ชาวบ้านไม่ค่อยกล้าให้ข้อมูลกับเราเยอะอะค่ะ
บอกกับนักข่าวของเราว่ากลัวว่าจะได้รับผลกระทบหากให้ข้อมูลอะไรไป
เพราะว่าคนก่อเหตุเป็นคนในพื้นที่ด้วยแล้วก็ตอนนี้ได้รับการประกันตัวออกมาด้วยนะคะ
แต่เราก็จะจำลองเหตุการณ์เป็นภาพกราฟิกค่ะคุณผู้ชม
เรารวบรวมข้อมูลจากผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้คุณผู้ชม
ในพัฒน์ผู้ตาย ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดซื้อของนะคะ
ที่ปากซอยชัยพฤกษ์๑๒
ตรงนี้มีร้านขายอาหารมีร้านขายของชำอยู่
ระหว่างที่ในพัฒน์กำลังซื้อของอยู่
แบงค์ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเจอโดยบังเอิญค่ะ
แบงค์จอดรถเดินเข้าไปหาเรื่องในพัฒน์
ทั้งสองคนก็เลยชกต่อยกันแบบนี้
ต่อยกันอยู่ประมาณสักสามนาทีนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก็ได้แค่ตะโกนให้หยุด
แต่ทั้งคู่ไม่เชื่อก็ยังต่อยกันต่อค่ะ
จนในแบงค์เนี่ยพลาดท่าล้มลง
ทำท่าเหมือนจะสู้แรงในพัฒน์ไม่ไหว
ก็เลยเดินกลับไปที่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง

ความยาวประมาณสิบสองนิ้วนะคะ
พกไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์เอามากระหน่ำแทงใส่ในพัฒน์

ในพัฒน์ก็ล้มลงนอนจมกองเลือด
ชาวบ้านแถวนั้นก็ตกออกตกใจกัน
จังหวะที่ในแบงค์เดินกลับมาที่รถจักรยานยนต์

แบงค์ตะโกนบอกชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์อะนะ
บอกว่าไม่ต้องแจ้งตำรวจ

เองอย่ามายุ่งตะโกนบอกแบบนี้ค่ะ

ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปมอบตัวที่สอนอตลิ่งชันนะคะ
แล้วก็มอบของกลางให้เจ้าหน้าที่ด้วย

มูลเหตุน่าจะมาจากปมความแค้นส่วนตัว

เคยไปแจ้งตำรวจให้จับในแบงค์เรื่องยาเสพติด

พอพ้นโทษออกมาก็เลยมาเกาะเหตุนี้ค่ะ

ส่วนการดำเนินคดีกับในแบงค์นะครับ

แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
แต่ทีมข่าวมีข้อมูลว่าพนักงานสอบสวนสนตลิ่งชัน
อนุญาตให้นายบุญเสริมยื่นประกันตัวในชั้นสอบสวน
เนื่องจากเป็นผู้ต้องหาที่เดินทางมามอบตัวทันทีหลังก่อเหตุ
ไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนีนะครับ
เรื่องนี้ก็ทำให้ลูกสาวของผู้ตาย
ได้โพสต์เฟซบุ๊กร้องขอความเป็นธรรมให้กับพ่อนะฮะ
ระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนกับอาของเธอ
และเคยมาที่บ้านเคยพูดเล่นกับเธอและพ่อ
แต่ไม่มีใครรู้ว่ามีปัญหาอะไรกัน
ตอนนี้ยังจัดการเรื่องงานศพไม่เสร็จ
เชื่อว่าผู้ก่อเหตุรอจังหวะนี้มานานแล้ว
และตั้งใจฆ่าพ่ออย่างไตรตรองมาก่อน

อยากให้ช่วยแชร์แล้วก็ติดตามเรื่อง
เพราะเชื่อว่าผู้ก่อเหตุรู้จักกับตำรวจ
กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม

รวมทั้งตอนนี้ก็ได้ประกันตัวออกมาแล้ว
หลักทรัพย์สี่แสนบาทเพราะเข้ามอบตัว
ขอให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือมีคลิป

ติดต่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับครอบครัว
ทีมข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปขอข้อมูล

ก็ให้ข้อมูลกับเรามาแบบนี้นะคะว่าคือตอนนี้ทางญาติติดใจว่า
ทำไมตำรวจสนตลิ่งชันให้ประกันตัวผู้ก่อเหตุแบบง่าย
ทางญาติก็เลยอยากจะได้ภาพวีดีโอในขณะเกิดเหตุ
เพื่อนำมาเป็นหลักฐานยืนยันกับตำรวจว่า
ตัวในแบงค์ผู้ก่อเหตุตั้งใจทำให้ในพัฒน์เสียชีวิต

นะคะกรทมบอกกับญาติว่ากล้องเสียค่ะ

ก็เลยไม่มีการบันทึกภาพในวันเกิดเหตุเอาไว้นะคะ

กลัวว่าจะไม่สามารถเอาผิดผู้ก่อเหตุได้แล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับการประกันตัวมาด้วย